อัปเดตข่าวคราวของนักแสดงสาวมากความสามารถคุณยุ้ยจิรนันกันหน่อยนะคุณผู้ชม
และก็ทำเอาหลายคนแปลกใจมาก
เมื่อเห็นคุณยุ้ยไปร่วมรายการท็อกโชว์ต่างช่อง
แถมยังมีข่าวเมาส์วงในออกมาว่า
ผู้จัดละครช่องดังฝั่งอโศกเนี่ยค่ะ

พร้อมกับมีการเลือกบทให้เสร็จสับแล้วด้วย
ดูเหมือนว่าจะเป็นการตอกย้ำข่าวลือนะคะ
ว่ายุ้ยเนี่ยเตรียมผันตัวเป็นนักแสดงอิสระตามเพื่อนคนอื่นซะแล้ว
ประเด็นนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือ

เพราะว่าขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ
ต้องบอกก่อนว่าของยุ้ยเป็นกรณีพิเศษจริง
ต้องไปออกรายการที่ในสัญญาที่ต้องไปออก
แล้วก็ได้เคลียร์แล้วก็ขออนุญาตกับทางช่องแล้ว
ซึ่งช่องเองผู้ใหญ่เองก็อนุมัติแล้วก็

สัญญายุ้ยแค่เปลี่ยนจากนักแสดงไปเป็นสัญญาผู้จัด
ซึ่งก็ยังทั้งทำละครแล้วก็ยังเล่นละครให้กับช่องเจ็ดสีด้วย
เล่นละครช่องอื่นได้ไหมคงยังไม่ได้
จริงต้องบอกว่ามีหลายค่ายหลายช่องที่ติดต่อเข้ามา

ต้องบอกว่ายุ้ยกราบขอบพระคุณมาก
ที่ที่ทุกคนให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติยุ้ย

อย่างที่บอกว่ายุ้ยยังติดสัญญาของการเป็นผู้จัดละคร
แล้วก็ยังเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดสีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เตรียมควงคู่หวานใจทันธนากรเข้าพิธีวิวา
หลังจากที่โอ้โหคุณค่ะ
แฟนเนี่ยเขาตามลุ้นกันตามเชียร์กันมายาวมาก
ยาวนานมากเพราะคู่นี้คบกันนานมากจริง

ส่วนสถานที่ก็เป็นไปตามแพลนที่คิดเอาไว้เลยนะคะ
ก็คือจะมีการจัดพิธีมั่นที่เรือนหอในจังหวัดสระบุรี
ส่วนพิธีฉลองจัดที่กรุงเทพค่ะ
ตอนนี้บ้านก็เสร็จแล้วเสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็เลิกได้มาก็น่าจะเป็นมกราต้นปีหน้า
ได้วันแล้วจริงแล้ววันตอนนี้ได้มาสองวัน

เพราะว่ามันจะตรงกับวันที่คล้ายวันเกิดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วด้วยผู้ใหญ่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
หลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าจะลำบาก
เพราะฉะนั้นยุ้ยก็เลยกะว่าจะแต่ง พิธีมั่นเช้า
แล้วก็แต่งเลย ฉลองเย็นเลย
เอาล่ะได้เลิกแต่งงานเรียบร้อยแล้ว
ก็ทำเอาแฟนแบบแฟนคลับดีใจกันแหละ

เมื่อไหร่ยุ้ยกับทันจะแต่งงานกันสัก
คือต้องบอกว่าเป็นคู่ที่คบกันนานมาก